โรตีที่เขาสู้ชีวิต
ทำทุกอย่างให้แบบว่าร้านเขามีเอกลักษณ์
และเงินที่ได้มาเพื่อไปช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวครับ
อยากให้รู้จักกับเรื่องนี้เพราะว่าคุณพี่เขาเนี่ยน่ารัก
ดูชุดดิ น่ารักไหม โอ้

แมนฮะ แต่แต่งแบบนี้เพื่อสร้างสีสันสร้างรอยยิ้มให้กับลูกค้าและคนที่ผ่านไปผ่านมา

ไม่ต้องเป็นลูกค้าคุณก็ได้รอยยิ้มได้ความสุขกลับไป
จริง แล้วแกน่ารักแกขายอยู่แถวหน้าศาลเจ้าพ่อบ่อไร่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดฮะ
พ่อค้าคนนี้แต่งแบบนี้ใส่สีสันมาเต็มเลยนะเขาบอกว่าขายอย่างนี้มานานตั้งสามสิบปีแล้ว
แล้วรายได้ที่บอกว่าเป็นจุนเจือครอบครัวอันนี้น่าชื่นชม
เพราะว่าเขาเนี่ยฮะต้องดูแลคุณแม่ที่พิการ และลูกอีกสองคน ค่ะ
แต่เนี่ยตั้งใจทำมาหากินอาชีพสุจริตผมว่าน่าชื่นชมนะ

เขาบอกว่าขายเพียงถุงละสิบบาท

จริงเนี่ยถุงเนี่ยน้อยเนี่ยถุงละสิบบาทและถ้าซื้อห้าสิบบาทห้าถุงแถมให้อีกถุงเลย

เอาไปถามท่านนี้ฮะคุณพงศักดิ์หรือคุณช้างเขาเผยอย่างนี้นะ
ตัวเขามีไอเดียการแต่งตัวเนี่ยเพื่อดึงดูด ผู้คน เข้าใจ เพราะช่วง
ทำแบบนี้สร้างเอกลักษณ์ให้ยอดขายมันดีถูกไหมล่ะ
แต่อย่างหนึ่งที่พี่แกรู้สึกจริงนอกเหนือจากเรื่องของเงินแล้วเนี่ย
แค่ทำให้คนอื่นรู้สึกมีความสุขเห็นแล้วยิ้มได้
ไม่ว่าเขาจะคิดแบบไหนนะเห็นแล้วเอ๊ะบ้าเปล่า
เออแล้วแต่คนคิดนะแล้วแต่ทัศนคติคนนะแต่แกบอกไม่สน แล้วแต่คนจะมอง
จะบอกว่าแกบ้าหรือแกอะไรยังไงแกไม่แคร์
ขอแค่เห็นแล้วรู้สึกดีรู้สึกยิ้มได้กลับไป
มีความสุขแล้วและที่สำคัญพอแต่งแบบนี้แล้วยอดขายมันดี
แล้วขายอยู่ที่นี่บอกเลยนะว่าสร้างรายได้ก็คือขายหม
ขอแค่ว่าขายหมดทุกวันแกโอเคแล้ว
เงินก็ไปจุนเจือครอบครัวอย่างที่ผมบอกคุณแม่แกที่ป่วย
พิการนะแล้วยังต้องเลี้ยงลูกอีกสองคน
แต่ทุกวันนี้ที่หารายได้ได้ก็เพียงพอคืออยู่อย่างพอเพียงนั่นแหละ
ดีมากเลยนี่นะคะทำงานสุจริตนะ
ไม่เกี่ยงเงินน้อยไม่ค่อยวาสนา
เป็นไปได้ไปอุดหนุนนะไปอุดหนุนแก
แล้วที่สำคัญถ้ามีเหลือนะไม่ใช้แล้วนะ
แบ่งมาให้เรา อ๋อ ไม่ใช่ เอามาให้เราทำไม

เสื้อสวยนะส่งไปให้พี่แกใส่ได้
เออไปสร้างจุดขายให้แกอีก

มีเยอะแยะก็ไปแบ่งปันกันจริง ใช่ไหม
พี่เขาจะได้ไม่ต้องซื้อ เยี่ยมไปเลย